ช่วงนี้จะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปเที่ยววัดอรุณกันหน่อย

ความเป็นสิริมงคลด้วยครับ ก็เป็นภาพล่าสุดของพระปรางวัดอรุณนะครับ
วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารครับ
แล้วก็เป็นภาพจำติดตาของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ผมและคุณสุภานีเคยไปรายงานเขาดาวน์เมื่อปีก่อนจำได้ใช่ไหม

คือเขาจุดผู้คือใช้พระปรางเป็นแบ็คกราวสวยงามมากทีเดียวนะฮะ
แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ประทับใจมากชื่นชอบมากนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการบุรณะซ่อมแซมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาถึงปีนี้แหละครับ
ใช้เวลานานประมาณห้าปีล่าสุดขนาดนี้องค์พระปรางก็ได้รับการซ่อมแซม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งมีการบรื้อถอนนั่งร้านบางส่วนออก
เพื่อให้เผยออกมาให้เห็นความงามหลังจากการบริณะให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันครับ
ตามแผนที่มีการตั้งเอาไว้คือจะเรียบร้อยทั้งหมดในเดือนสิงหาคม
หลังจากนั้นเดือนกันยายนก็จะเริ่มมีการเปิดไฟประดับตกแต่ง
ซึ่งก็จะทำให้องค์พระปรางวัดอรุณนั้นมีความสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ทางวัดอรุณแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรม
เตรียมจะจัดงานสมโพธิองค์พระปรางขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
ในขั้นต้นที่ประชุมอนุมัติหลักการว่าจะทำการสมโภชเนี่ยห้าวันก่อนปีใหม่
และห้าวันหลังปีใหม่นะครับ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีก็ยังมีอยู่นะครับ
แล้วก็ทางพระคุณเจ้าท่านก็จะได้มีพระมาสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดที่เป็นมงคลให้กับ
ประเทศชาติแล้วก็ส่วนรวมนะครับโดยบางส่วน
โดยหลังจากนี้นะครับก็ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จัดงานสมโพธิพระปางวัดอรุณ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมเนี่ยสิบวันทีเดียวนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นก็จะมีการจัดกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรมอาทินิทัศกาลเล่าขานตำนานวัดอรุณ
เล่าเรื่อง สองร้อยห้าสิบ ปีกรุงธนบุรี และประกวดแสดงภาพถ่ายจากอดีตสู่ปัจจุบันของวัดอรุณเป็นต้นครับ
และหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมเพื่อสรุปกิจกรรมอีกครั้ง
ก่อนกำหนดกิจกรรมดังกล่าวเอาไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อย
ที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทยนั่นเองครับ